ประเทศไทยก็เตรียมได้เฮกันเลยนะคะ หลังจากที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดของอังกฤษเผย
รายงานการทดสอบวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของบริษัทแอสตราเซเนกา
ซึ่งไทยเนี่ยเพิ่งที่จะอนุมัติสั่งซื้อล่วงหน้าไปเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผู้สูงอายุได้ดีค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเปิดเผยผลการทดลองวัคซีนที่ร่วมพัฒนากับบริษัทยาแอสตราเซเนกาว่า
ผลการทดลองกับอาสาสมัคร พบว่าวัคซีนนี้สามารถกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดี โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุ
สร้างความหวังในการปกป้องชีวิตของผู้สูงวัย ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า มากที่สุด
โดยพบว่าวัคซีนสามารถกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันได้ดี โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ทดลองที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป
อย่างไรก็ตามการทดลองยังอยู่ในขั้นกลาง และยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการทดลองเฟส สาม เพื่อยืนยันประสิทธิภาพของวัคซีนชนิดนี้ว่าสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนในทุกกลุ่มอายุหรือไม่
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆ ซึ่งคาดว่าข้อมูลจากการทดลองเฟส สาม น่าจะมีการเผยแพร่ออกมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า
แต่การทดลองวัคซีนนี้ต้องชะงักลง หลังจากที่อาสาสมัครรายหนึ่งมีอาการป่วยไม่ทราบสาเหตุ
เสียชีวิตลงเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนทำให้เกิดความล่าช้าในการทดลอง
โดยพบว่าวัคซีนของทั้งคู่มีประสิทธิภาพเกินกว่า เก้าสิบ
และให้ร่างกายเป็นโรงงานผลิตวัคซีนโปรตีนเพื่อกระตุ้นภูมิต้านทาน
ในจำนวนนี้อายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบ คน อายุระหว่าง ห้าสิบหกถึงหกสิบเก้า ปีอีก หนึ่งร้อยหกสิบ คน และอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปอีก สองร้อยสี่สิบ คน
ซึ่งอาสาสมัครทุกคนจะได้รับวัคซีนคนละสองโดส ซึ่งมีทั้งวัคซีนจริงและวัคซีนปลอม และไม่พบผลข้างเคียงร้ายแรงใดๆ
ซึ่งถ้าหากวัคซีนชนิดนี้ประสบความสำเร็จ และได้รับการรับรองความปลอดภัย คนไทยก็จะได้รับอานิสงส์ได้ใช้วัคซีนนี้เป็นประเทศแรกๆด้วยเช่นกัน
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน